ดูอีกเรื่องที่เราพาดหัวกันไว้นะคะ

คันหนึ่งสีขาวคันหนึ่งสีแดง
แต่สองคนนี้ลงมาเจอกันแล้วทะเลาะกัน

ประเด็นคือผู้โดยสารก็เต็มคันรถน่ะ

ตกตกใจกันว่าอ้าวแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้สองคนนี้โดนแจ้งสี่ข้อหาไปแล้วนะคะ

รวมถึงขนส่งจังหวัดนครสวรรค์เขาบอกเลยว่า
จะสั่งพักใบอนุญาต
ขับรถสาธารณะด้วยค่ะ
ไม่ไม่ไม่ หนูมองไม่เห็น หนูมองไม่ หนูมองไม่เห็นที่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

ลงมา

แล้วก็บอกลงมาลงมาดิ
ใช่ค่ะซึ่งนี่เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาบันทึกภาพ
เหตุการณ์นี้เอาไว้อย่างที่บอกว่าเป็น
คนขับรถสองแถวคันหนึ่งในสีขาวอีกคันสีแดง
ริเวณใกล้สี่แยกเดชาติวงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
คือคนขับรถสองแถวสีขาวเขาเข้ามายื้อยุดกับคนขับรถสองแถวสีแดง

หยิบวัตถุคล้ายกับขวดค่ะมาข่มขู่
แล้วก็ง้างออกจากนั้นใช้มือชกด้วย
คนขับรถสองแถวสีแดงที่อยู่ข้างในรถเนี่ยก็ทำได้แค่ปัดป้องตัวเอง
อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาผู้โดยสารทั้งสองคันเลย
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ตรวจสอบเลยค่ะ
ปรากฏว่าตำรวจสพเมืองนครสวรรค์เนี่ยเรียกคนขับสองแถวทั้งสองคนที่ทะเลาะกัน

เป็นคนขับรถสองแถวเส้นทางโกรกพระนครสวรรค์ค่ะ

คนขับรถสองแถวสีขาวสายวัดไซใต้ตลาดใต้
ดันขับปาดหน้ามาจอดขวางหน้ารถ
แล้วก็ลงมาต่อว่าด้วยความไม่พอใจ
คือบอกว่ามาจอดรถรับส่งผู้โดยสารตรงนี้ได้ยังไง

แล้วก็เดินกลับไปที่รถหยิบขวดเบียร์

หยิบขวดเบียร์ออกมาไปทำร้ายร่างกาย

ทีนี้สอบสวนไปก็พบว่านายวัญชัย
คนที่ขับรถสองแถวโดยสารสีขาวเนี่ย

ก็โดนแจ้งข้อหาไปสี่ข้อหาด้วยกันคือหนึ่ง

แสดงกิริยารังแก่ผู้ขับขี่รถอื่น

ก็เลยจะมีการนำตัวส่งฟ้องศาล
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

เขาก็รอคำสั่งสารตัดสินออกมาก่อน
ถึงจะสั่งพักใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะ

ขับขี่ที่จะก่ออันตรายต่อผู้โดยสารค่ะ

ก็ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายไปก็แล้วกัน
นะฮะแล้วเขาก็บอกว่าคนขับรถสีแดงเนี่ย

ประเด็นคือทำไปตัวเองก็เสียเอง